เตือนภัยกันหน่อยนะคะช่างแอร์มหาภัยค่ะ
ตายายสองคนแกอยู่บ้านปรากฏแอร์มันไม่เย็นอะ
แล้วพอดีมีคนมาเสียบใบปลิวไว้หน้าบ้าน
บอกว่าอ้าวล้างแอร์ซ่อมแอร์ตรวจแอร์อะไรได้หมดเลย
แกก็โทรไปโทรไปตามใบปลิวเนี่ยนะคะเรียกช่างแอร์มา
แอร์ก็มาดูให้แอร์ชั้นล่างสองตัวแอร์ชั้นบนหนึ่งตัว
ทำนู่นทำนี่เสร็จสับคิดบินออกมาเจ็ดพันกว่าบาท
แม่เจ้าขนาด นั้นนะคะ โอ้ ตากับยายงงเหวอไปเลยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยช่างแอร์มาเนี่ย
เปิดอุปกรณ์เครื่องมือไม่ได้มาคนเดียวนะ
ตากับยายแกนะคะบอกว่าตอนแรกเนี่ย
เรียกมาล้างแอร์สองตัวที่อยู่ชั้นล่าง
ทีนี้ช่างมาถึงก็เหมือนจะใจดี

ล้างให้หมดเลยสามตัวนะคะ

ตายายแกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้าง

ถึงเวลาเสร็จงานปุ๊บบอก
อะราคาค่าใช้จ่ายทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ บาท
นี่นี่บินใบประกาศแบบนี้ค่ะ

ตาแกตกใจโอ้โหทำไมมันแพงจังอะ

น้ำยา แปดสิบ ปอนด์ปอนด์ละ สามสิบ บาท
เติมน้ำยาเก้าสิบปอนด์ปอนด์ละสามสิบบาท

ก็เนี่ยช่างคนเก่าที่มาทำให้ตากับยายทำไม่ดี
น้ำยาขาดน็อตก็หลวมน้ำยามันเลยรั่ว

พอตรวจดูถึงเห็นว่าน้ำยาพร่องก็เลยต้องเติม
ตาแกก็งงอะแต่แกไม่รู้ไง

ก็ไปกดเงินมาจ่ายให้

ยายแกเลยโทรไปตามใบปลิวอีกทีนึง

ผมบอกราคาแล้ว ตอบแค่นี้

ว่าไปบอกราคาตอนไหนสรุปก็ไม่ได้บอกนะคะ

หลายคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก

บางคนบอกปกติแล้วน้ำยาแอร์

แต่นี่เขียนบอกเติมแปดสิบปอนด์เก้าสิบปอนด์

โอ้โหค่าล้างแอร์ราคาขนาดนี้

ล่าสุดก็เลยนำหลักฐานเข้าร้องเรียนสคบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ